วิ่งในวันนี้นะคะตูนแล้วก็ทีมงานเก้าคนละเก้าก็ได้เริ่มจากจังหวัดราชบุรีเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครจะสิ้นสุดการวิ่งในวันนี้ที่
ก็จะเป็นประชาชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่เข้าร่วมบริจาค
กับทางโครงการเก้าคนละเก้านะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับหน่วยงานภาคเอกชนนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเอ่อวันนี้ทางสมาคมมาร่วมบริจาคกับโครงการเก้าคนละเก้า สวัสดีครับผม
วันนี้ยินดีมากเลยนะครับที่ได้โอกาสเข้ามาร่วมผู้การกับพี่ตูนนะครับ
สามแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็เอานักวิ่งมาวิ่งร่วมกับพี่ตูนด้วยครับ
อีก ยี่สิบ คนครับ ยินดีมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
และนี่ก็เป็นหนึ่งในภาคเอกชนนะคะที่ร่วมบริจาคกับพี่ตูนจำนวนเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
และต่อจากนี้ไปนะคะที่บนเวทีนี้นะคะก็จะเป็นพิธีต้อนรับค่ะตูนบอดี้สแลมและทีมเก้าคนละเก้านะคะ
ซึ่ง เมื่อเดินทางมาถึงที่นี่ค่ะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็จะมอบเงินบริจาคค่ะและถ้าหากว่านับจากวันที่ตูนบอดี้แลมเริ่มวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ถึงจุดนี้นะคะก็จะเป็นรวมระยะทาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนบรมราชชนนีค่ะ